เขาบอกว่าเต็มที่ที่แบบว่างานรับได้ก็คือจะมีสิบคนครับ
เพราะว่าจริงๆมีพี่ๆพี่ๆดารานักแสดงแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรมาหลายคนครับ
ก็เลยแบบว่าแบ่งเฉลี่ยกันไป
ถ้าเกิดว่าใครก่อนไม่พอก็จ่ายผมตรงๆ
ได้ เห็นว่าเงินจะเอาไปทำบุญด้วยใช่ไหม ใช่ครับ

เงินก่อนนี่ยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าเงินที่ขายเสื้อมาช่วยขายเสื้อด้วย
เสื้อนี่จะเอาไปช่วยในการพวกมูลนิธิเกี่ยวกับปลูกป่าครับที่จังหวัดเชียงรายครับ
อุ้ยได้เรื่อยๆเลยครับ เหมือนกับว่าจริงๆสามารถติดเอ่อติดตามทางโอเคได้เลยครับผม
ผมว่าน่าจะมีการโปรโมทเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างวันเนี้ยครับคือใครที่ใจบุญแล้วแบบไม่ได้อยากได้เสื้อเนี่ย

ครับอ่าอา รับช่วงไหนฮะต่อ

เมื่อกี้ เกรดสวยไหมคะ

ไม่มีทางเลยเหรอ
มันก็พอใจตามที่เราตั้งไว้
ใช่ คือคนเราเนี่ยจะต้องมีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี

แต่ผมเก่งมากอะไรเงี้ย ครับเก่งมากในตัว
โล่งมากนี่พ่อแม่ผมจะจุดพลุแล้ว
สุดยอดมากครับ เดี๋ยว ก็เนี่ย

จริงๆอะยังไฟเรียนมันยังอยู่ไง
เลยกะว่าจะเรียนต่อเลยแต่ว่า

แต่อยากได้ด้านใหม่ๆที่เราแบบ
รู้สึกว่าน่าจะเอาไปช่วย

เวลาแบบเขาอายุเยอะขึ้นแล้วเขาอยากทำอะไรเล็กของตัวเอง

ครับใช่ มองไว้สักด้านไหนครับ

ต่างประเทศในประเทศ จ
จริงมันมันมีหลายแบบเลยครับเพราะว่าจริงมัน
เหมือนมีผู้ใหญ่ที่อาจารย์อะไรอย่างนี้ครับ
อาจารย์ที่มหาลัยเดิมก็มีแนะนำว่า
มีอาจารย์ดีๆหลายที่นะในไทย
คือบางครั้งจริงอาจจะมีทั้งในไทย
ก็ได้หรือว่ามันยังยังไม่แน่
โอ้ยแต่กว่าจะจบได้แต่ก็จบนะฮะผมเลยว่า

ทั้งหมดจะ on ทั้งหมดเลยครับ
ครับผม อันนี้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมต่อว่า สี่ปี ใช่ครับ

ใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็มีมีเวลาแบบ
อย่างเรื่องเก้าเองอะครับเขามีมาปรึกษาเราไหม
อย่างก่อนหน้านี้เขาก็เหมือนมีปัญหาเรื่องการเรียนอะไรเงี้ย
จริงเหมือนเราก็เพื่อนกันนะครับเราก็ถามกันปกติบอกว่าวางแผนอะไรยังไง
ผมว่าแผนเขาดีนะครับโอเค
แต่เรื่องการเรียน กลับมาเรียนหรือยังคะ

เราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง แนะนำเขายังไงบ้าง

หมายถึงก่อนหน้านี้เขามีปัญหา กันไหมครับมีปัญหา

มันมีแบบ
Drop เรียน อ๋อ
ก็อาจจะยุ่งป่ะฮะแบบว่างานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็
ผมว่า คืออย่างผมอะ ผมก็ยุ่งแต่ผมเลือกที่ว่าผมสู้ไงเป็นเป็นสายแบบไม่ยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เหมือนเหมือนตอนนี้ที่เขาก็ถ่ายละครช่องสามเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนละเรื่อง

ดีใจอะ ดีใจมากเลยอะ ครับ สังเกต สังเกตที่นิ้วลูกเห็นมีแหวนด้วย
ใส่มาหลายปีแล้วครับ เหมือนเหมือนเป็นมันมันเป็นแหวนแบบ
ใช่ก็เหมือนใส่ใส่ติดตัวไว้ในงานที่เราใส่ได้แหละครับ
ใช่ครับ เขาเขาจะใส่เป็นตัวทีครับ ของเขาใช้ชื่อเราอะไร
มันจะกลายเป็นแหวนหมั้นสักวันไหมคะ

สตันเลย ไม่

พอผมเรียนจบเนี่ยผมจะอัดงานเต็มที่แน่ๆ

คือเหมือนกับเขาก็น่าจะไปทางงานที่เขาชอบ

ผมว่าก่อนที่เราจะมองชีวิตตัวเองอะครับ
ผมว่าอยากสร้างรากฐานให้กับ
พ่อแม่ครอบครัวอะไรตัวเองให้มันแบบโอเคจริงแล้วค่อยคิดเรื่องนั้นดีกว่า
มันมีสิ่งดีเกิดขึ้น

ผมว่าแค่นี้มันดีมากอยู่แล้ว

ถ้าเรามานั่งคิดข้างหน้า
ทั้งหมดบางครั้งเดี๋ยวเราลืมคิดตรงหน้าเรา
ใช่ ปรึกษากันเรื่องเรียนต่อบ้างไหมคะ ปรึกษา

ว่าแบบจะเอายังไงต่อ แต่อย่างบางคู่เขาก็จะแบบเหมือนเรียนด้วยกันช่วยกันเรียนอะไรอย่างเงี้ยต่อ อยากเป็นอย่างนั้น

ไม่กลัวอาถรรพ์เนาะ

แต่เราไม่กลัวเนาะไม่กลัวเนาะ เราไม่หวั่นไหวอะไรใช่ไหมอะไร

ไม่รู้ว่าจะกลัวไหม ครับ เออหนักแน่นเนาะ ดูไทยรัฐทีวีเปิด